คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ยังอยู่ที่ประเด็นร้อนเกี่ยวกับความรักที่มันพันละวันกันเหลือเกินนะคะ
เมื่อวานนี้เราได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณตุ๊ธนานันต์
ที่ออกมายอมรับว่าตอนนี้กำลังศึกษาคบหาดูใจอยู่กับคุณจ๋าณฐาวีรนุชจริง
แต่ยังมีปัญหาอยู่ที่ว่ายังเคลียร์กับภรรยาไม่จบหรือพูดง่ายว่ายังไม่ได้หย่ากันนั่นเอง
พร้อมกับคุณตุ๊เนี่ยยังย้ำด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยได้แยกกันอยู่แล้วกับคุณภรรยาให้สิทธิ์ต่างคนต่างมีใหม่ได้
อันนี้เขาย้ำมาแบบนี้แต่งานนี้ต้องฟังความอีกด้านนะคะ
และอนุญาตให้เรานำเสียงสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งมาออกอากาศได้
บอกได้คำเดียวเลยว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่เป็นคนละเรื่องเดียวกันค่ะ
เพราะว่าการที่เป็นภรรยาคนหนึ่งนะคะในฐานะที่เรายังมีทะเบียนสมรสอยู่
แล้วการที่เราก็ยังเขายังเป็นสามีเราอยู่ถูกต้องตามกฎหมาย

มีผู้หญิงคนไหนที่จะยอมให้สามีของเราไปคบผู้หญิงคนนึงแล้วบอกว่า
คุณจะคบก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เราคงจะไม่ไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าขอให้เลิกคบ

กับสามีเราเถอะ เพราะเรายังไม่ได้หย่ากันและเรายังถือทะเบียนสมรสกันอยู่
เราเป็นภรรยาและสามีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ยังอยู่บ้านเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มีแค่ช่วงหลังระยะหลังที่คุณต

หลายทีที่ไม่กลับบ้าน ถามว่ามีเสียใจไหมมีเสียใจค่ะ มีโทรตามไหมมีโทรตาม
แต่ในฐานะผู้หญิงก็คิดว่า เดี๋ยวเขาก็คงจะคิดได้เอง
อันนี้ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์นะคะของทางด้านคุณปอภรรยาของคุณตุ๊นั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าต่างคนต่างคำตอบนะคุณ
งานนี้ก็ต้องดูกันไปยาวแหละว่าบทสรุปรักสามเศร้านี้จะลงเอยอย่างไรนะคะ
และที่โดนหางเลขโคมเบอร์เริ่มจากอักษรย่อสุดหฤหรรษ์ในครั้งนี้ก็คือครอบครัวของดาราสาวมัดหมี่พิมดาวนั่นเอง
ถึงขณะที่ชาวเน็ตเนี่ยแห่ไปส่งกำลังใจกันยกใหญ่ในอินสตาแกรม
ซึ่งทางด้านคุณมัดหมี่พิมดาวเองก็ได้ขอควงคุณสามี
ย้ำชัดถึงสถานะว่าตอนนี้เนี่ยขาเตียงยังแน่นปึ๊กนะคะ
แล้วก็ไม่ซีเรียสที่ข่าวลือนี้มากระทบกับครอบครัวของเธอค่ะ
ยอมรับว่างงค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ที่
คือเรายังไม่เคยเจอข่าวอย่างนี้ด้วยเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะค่ะ
คือพออ่านข่าวแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่คือมันไม่ใช่เราอะไรอย่างนี้ครับ
ขนาดมันไม่ใช่ข่าวที่เป็นเรื่องจริงแต่เราได้รับกำลังใจ
แล้วก็ได้รับคำแบบว่าแนะนำอะไรต่างมากมาย
ซึ่งเราก็ต้องอยากกลับขอบคุณตรงนี้ด้วยแต่ว่าสุดท้ายไม่ใช่เราค่ะ
ชัดเจนนะคะว่าไม่ใช่คู่ของคุณมัดหมี่
คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยวันแรกที่มีกระแสข่าวที่ไทยรัฐออนไลน์เปิดประเด็นออกมาเนี่ย ค่ะคุณ
คู่นี้ถูกจับตามองหนักมากคือถ้าดูหน้าตาดีหน้าตาของคุณสัวกับคุณตุ๊เนี่ย
เขาจะมีลักษณะหน้าตาที่ละไม้คล้ายกันหลายคนก็เลยจับโยงไปว่าน่าจะใช่คนนี้
ลามไปถึงคุณกระติ๊บเองก็มีเอี่ยวกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าหมายถึงใครอะไรยังไงนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้รอให้คุณจ๋าวีเจจ๋าเนี่ยออกมาเคลียร์ด้วยตัวของเธอเองอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม